ความน่ารักอยู่ที่จังหวัดพิจิตร

พิจิตรคุณชนะจะพาไปดูจราเข้น่ารัก

ไม่มีแต่จะพาไปดูหมูป่าน่ารักครับ

น่ารักไอ้ตัวนี้น่ารักแล้วไม่ได้มีตัวเดียวมันมีถึงสองตัว
เดินอ้วนพุงย้อยต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
เขาบอกว่านี่คือหมูไม่ใช่หมูธรรมดา หมูวัด คือ
หมูวัดนี่คล้ายกับหมาวัดไหมคะ
ก็อยู่ในสัตว์ประเภทเดียวกันอยู่ในวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่ามันคือหมูป่านะเป็นหมูป่าแสนรู้แต่ลักษณะเลี้ยงไปเลี้ยงมา
ยังกับหมูบ้านหมูเลี้ยงยังไงไม่รู้นะ
ดูไปดูมาคุณผู้ชมแล้วเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง

ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีที่มาที่ไปด้วย

ชื่อไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่

สองตัวนี้คอยทำหน้าที่ต้อนรับคนที่มาทำบุญในวัด
เรียกได้ว่าเป็นซุปตาของวัดแห่งนี้ก็คือวัดคลองคุ
ใครมาวัดนี้ไม่เจอออดแอดกับเปียกปูนถือว่ามาไม่ถึงวัด
ชอบจริงชื่อเนี่ย
คือเขาจะต้องซื้อขนมมาโยนให้ไอ้สองตัวนี้กินอย่างอร่อย

ไปถามพระไปถามพระที่นั่นดีกว่านะครับ
ก็คือรองเจ้าอาวาสวัดคลองคูพระมานพอภิชโว
ท่านก็เล่าว่าเจ้าหมูป่าตัวอ้วนสองตัวเป็นหมูป่าแสนรู้นะ
ที่ญาติโยมเนี่ยเอามาถวายให้ตั้งแต่ตัวยังเล็กแบบเบาะแบบเบาะ
จนตอนนี้อ้วนเป็นหมูแล้ว
ที่มาของชื่อถ้าอยากรู้เล่าให้ฟัง
เพศเมียไอ้เจ้าเปียกปูนเนี่ย
เรื่องของเรื่องมันชอบกินขนมเปียกปูน

มันวิ่งเข้าใส่งมกินไม่ยั้ง

ไม่มีไอ้ออดแอดเนี่ยที่มาที่ไปคือ
เขาบอกว่ามันชอบร้องชอบร้องเหมือนนกนกประหลอด

ลักษณะแบบนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อว่าออดแอด
ไปเดินบนสาราไม้แล้วดังออดอะไรอย่างนี้

เออไม่แน่เหมือนกันเอาลองไปดูนะฮะ
ที่วัดคลองคูซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดพิจิตร
เขาสร้างตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดสองอายุร้อยปีแล้ว
เขาบอกว่าชาวพิจิตรเนี่ยนะโอ้โห
มีความศรัทธาแล้วก็นิยมมาทำบุญที่นี่เป็นอย่างมากนะครับ

สวยงามไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
ไปก็จะเจอกับเจ้าหมูป่าแสนรู้อย่างที่ผมบอก

กันอีกครั้งที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะครับ

มีวัดวาอารามเก่าแก่สวยงามเยอะแยะ